ท่านผู้ชมครับตามกันต่อเลยฮะคดีของแอมสายนายนะครับ
นี่เป็นเรื่องที่คนไทยก็จับตาแล้วก็เฝ้าดูคดีนี้อยู่
ใช่ค่ะความคืบหน้าก็เกิดขึ้นทุกวันด้วย
คือแม่ไม่น่าเชื่อว่ามันจะมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ
ล่าสุดวันนี้อย่างที่ทราบตั้งแต่เมื่อวาน
บิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองพบตรที่ลงมาดูแลคดีนี้นะฮะ
จุดเริ่มต้นตั้งแต่คดีของคุณก้อยที่ไปปล่อยปลาแล้วก็วูบเสียชีวิตที่ราชบุรี
ญาติพี่น้องครอบครัวเนี่ยมาร้องขอความเป็นธรรมทางคดีบิ๊กโจ๊กก็เลยส่งคดีไปที่กองปราบ
ที่เขารู้สึกว่าเขา รู้จักกับแอมแล้วก็เสียชีวิตลักษณะเดียวแบบคุณก้อยนะฮะ
วันนี้บิ๊กโจ๊กเรียกประชุม ความคืบหน้าทางคดีนะครับที่สโมสรตำรวจถนนวิภาวดีนะครับ
หลังจากนั้นออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้ค่อนข้างมั่นใจในพยานหลักฐาน
แล้วก็ได้สืบไปถึงบุคคลที่มีความเชื่อมโยงกับแอมด้วย
เพราะหลายคนก็คงจะคิดอยู่ในใจว่าเอ๊ะแอมจะทำคนเดียวหรือเปล่า
มีใครสนับสนุนบงการหรือว่าร่วมมือด้วยหรือไม่อย่างไร
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์บอกว่า คดีนี้เนี่ย มีบุคคลที่มีส่วนช่วยเหลือ
และร่วมกับแอมในการกระทำความผิดนะครับ
โดยจากหลักฐานที่พบ พบว่าคนคนนั้น เป็นตำรวจนะคุณอรัชพร

เป็นตำรวจหนึ่งนายซึ่งตำรวจคนนี้มีความใกล้ชิดกับแอม อ่า
เป็นคนที่พนักงานสอบสวนเคยเรียกมาสอบปากคำไปแล้วก่อนหน้านี้

ท่านผู้ชมลองคาดเดาเอาถามว่าทำไมถึงคิดว่าตำรวจนายนี้
มีส่วนช่วยเหลือและร่วมกับแอมในการกระทำความผิด
โจ๊กบอกว่าเนื่องจากไปตรวจสอบพบว่ามีเส้นทางการเงิน
มีการใช้โทรศัพท์มือถือ แล้วก็มีพฤติกรรมอื่นที่เชื่อมโยงกันอย่างชัดเจน
โดยคาดว่าจะขออนุมัติศาลออกหมายจับตำรวจนายนี้ได้
ภายในหนึ่งถึงสองวันนี้ โดยเบื้องต้นเนี่ยจะเข้าข่ายความผิดนะฮะ
ก็จะมีพวกข้อหายักยอกทรัพย์การใช้เอกสารราชการปลอม
เรื่องการสวมทะเบียนรถอ่าส่วนข้อหาหลักอะ
ที่แอมถูกแจ้งใช่ไหม ฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อนน่ะเหรอคะ?
ใช่ข้อหานี้ถ้าเกิดตำรวจคนนี้จะโดนด้วยเนี่ย
จะต้องเป็นร่วมกันฆ่าไงนะซึ่งตรงนี้เป็นข้อหาหลัก
ที่ยังต้องอยู่ในระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม

ซึ่งตั้งท้องอยู่สี่เดือนอย่างที่ทราบ
ตอนนี้ถูกฝากขังอยู่ที่ทันทะสถานหญิงกลางนะครับ
แล้วก็อย่างที่ทราบเธอเป็น อดีตภรรยา ของตำรวจนายหนึ่ง

ตำรวจนายนี้ตอนนี้ถูกย้ายเข้าส่วนกลางไปแล้ว

แต่ไม่รู้ว่าตำรวจที่จะถูกออกหมายจับหมายถึงใครนะครับ
เวลาที่แอมไปก่อเหตุเนี่ยในแต่ละคดีแต่ละเคสเนี่ย
มักจะเกิดเหตุช่วงวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์
ทุกครั้งพอก่อเหตุเสร็จ
จะต้องกลับมาหาบุคคลใกล้ชิดคนนี้ทุกครั้ง
แล้วจะออกไปต่างจังหวัดด้วยกัน

เป็นวิธีการพยายามสร้างพยานหลักฐานและสร้างถิ่นที่อยู่ใหม่
หลังจากก่อเหตุแล้วต้องมีการเคลื่อนย้ายเดินทาง
เชื่อว่าการกระทำของแอมลักษณะดังกล่าว
ถ้าไม่มีคนแนะนำไม่สามารถทำได้อย่างแน่นอน
ส่วนแรงจูงใจเนี่ยจะมาจากอะไร
โจ๊กบอกว่ามาจากเรื่องประสงค์ต่อทรัพย์นะครับ

แอมเนี่ยถือว่าเป็นบุคคลที่มีสถานะทางการเงินล้มเหลว
มีหนี้สินเยอะ ทั้งหนี้บัตรเครดิตก็มีนะ หนี้ส่วนตัวหนี้อะไรต่างนานาเยอะแยะไปหมด

มีหมายจากธนาคารมาที่บ้าน
แล้วยังไปเล่นพนันออนไลน์

นี่จึงเป็นแรงกระตุ้นในการก่อเหตุทุกครั้ง
นอกจากนี้ยังมีการพบเงินโอนเนี่ยนะฮะไปยังบัญชีต่าง
ที่โอนไปยังบัญชีม้าหรือว่าบัญชีของบุคคลใกล้ชิด
ซึ่งเหล่านี้เนี่ยบัญชีเหล่านี้เนี่ยตำรวจเตรียมจะออกหมายจับด้วยนะครับ
ส่วนยอดเงินต่างที่เกี่ยวพันกับแอมตอนนี้ยังไม่แน่ชัด
แต่จากข้อมูลทั้งหมดตำรวจเนี่ยรวบรวมหลักฐานได้ณขณะนี้
มากประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ละ การกระทำของแอมนะครับถ้าไม่มี
ถ้าไม่มีคนแนะนำนะครับทำไม่ได้ขนาดนี้นะครับนะรู้วิธีการว่าจะต้องทำตอนไหน
รู้วิธีการจะต้องสร้างพยานฐานขึ้นมาใหม่สร้างถิ่นที่อยู่ขึ้นมาใหม่ นะครับ
และการกระทำเนี่ยทำในห่วงวันหยุดนะ
ทีนี้ถามว่าทำไมต้องทำในห่วงวันหยุดเมื่อไหร่ที่ที่มีการทวงตังค์

เมื่อไหร่ที่มีการทวงหนี้เมื่อนั้นจะเริ่มก่อเหตุ

ทราบว่าเล่นการพนันออนไลน์ด้วย
แต่โดยสถานะเนี่ยแอมบอกว่าแอมเลิกกับสามีตำรวจนายนี้ไปแล้ว
เพียงแต่ยังไปมาหาสู่กันอยู่เพราะว่าต้องดูแลลูกสองคน
ตำรวจนายนี้ก็เคยให้ข้อมูลกับตำรวจใช่ไหม

แต่ปฏิเสธว่าไม่มีส่วนรู้เห็นอะไรเกี่ยวกับเรื่องของแอมทั้งสิ้นนะฮะ

แด้ก็เป็นคนที่แอมบอกว่าเป็นสามีของเธอแล้วก็เป็นลูกในท้องเป็นพ่อของลูกในท้องวัยสี่เดือนของเธอเนี่ยนะฮะ
ที่อยู่ในคันเนี่ยนะครับเสียชีวิตที่อุดรธานีเมื่อสิบสองมีนาคมที่ผ่านมา
กรณีของแด้เนี่ย ถ้าเกิดมีการสืบสาวราวเรื่องแล้วมีหลักฐานว่าแด้
ก็คือหนึ่งในผู้ที่ร่วมกระทำความผิดกับแอมในแต่ละกรณี
ก็ต้องแยกดำเนินคดีเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
แม้ว่าแด้จะเป็นหนึ่งในเหยื่อของแอม แต่ในทางกฎหมาย
แล้วก็ถือว่าคดีเป็นที่สิ้นสุดนะฮะ มาสรุปยอดของเหยื่อ
หลังจากที่บิ๊กโจ๊กประชุมเสร็จนะฮะแล้วก็สรุปคดีนะวันนี้
เหยื่อของแอมเนี่ยมีทั้งหมดสิบห้าคน เสียชีวิตไปสิบสี่ รอดชีวิตหนึ่ง
มีการออกหมายจับแอมทั้งหมด สิบสอง หมาย ในข้อหาฆ่าผู้อื่น
โดยไตรรองไว้ก่อนแล้วก็ข้อหาพยายามฆ่า
ในส่วนของหมายสิบสองหมายในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนนะครับ
ก็จะมีกรณีของคุณนิดนะฮะนิตยาแก้วบุภา
มีคุณบีสุรัตน์ มี ร้อยตำรวจเอกหญิงการดา
มีเจ๊น้อยผัก มีคุณจุ๋มจันทรัฐ
มีครูตายมณีรัฐ มีคุณเอ๊ะกันนิกา
มีครูออสผุศดี มีแด้สุทธิศักดิ์ ที่เป็นสามีของแอม
มีพันธุ์ตำรวจตีหญิงนิพา แล้วก็มีคุณก้อย
ที่เป็นคดีแรกเลยนะฮะจนนำมาสู่คดี
อื่นส่วนคุณปลาการติมาเนี่ยนี่เป็นผู้ที่รอดชีวิตมาได้นะครับ
จะเป็นหนึ่งในคดีของแอมที่ถูกแจ้งข้อหา
พยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตรรองไว้ก่อนนะครับ
ตำรวจกำลังรวบรวมหลักฐานอีกสามกรณีนะฮะ
ซึ่งต้องรอการรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติมนะครับ
จะมีกรณีของคุณฟ้านะฮะ คุณฟ้าดารินีเนี่ย ที่เสียชีวิตเป็นรายที่สี่เนี่ย
ตอนนั้นแพทย์ระบุสาเหตุก็คือกล้ามเนื้อหัวใจผิดปกตินะครับ
เมื่อสิบสามธันวาคมหกสามนะฮะคุณฟ้าเสียชีวิตที่บ้านพักที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
ก็รู้จักกับแอมเหมือนกันและทรัพย์สินของเธอศูนย์หายไป
คุณหนิมเสียชีวิตที่มุกดาหารที่บ้านนะครับเมื่อยี่สิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามก็เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับแอมเหมือนกันนะครับ
แล้วก็มีกรณีที่แอมส่งยาลดน้ำหนักมาให้หลังคลอดลูกนะฮะแล้วก็เสียชีวิต
แต่แอมเนี่ยติดหนี้คุณหนิมอยู่เป็นเงินหลักแสนบาทแล้วก็มีการร่วมวงแชร์ด้วยกัน
และอีกเคสหนึ่งก็คือคุณซายคุณซายมณฑาทิพย์นี่เสียชีวิตคนแรกเลยนะฮะ
จากข้อมูลณขณะนี้นะครับเมื่อเจ็ดกรกฎาคมปีห้าแปด
คุณซายเป็นชาวกำแพงเพชรเสียชีวิตที่คอนโดในพื้นที่กรุงเทพนะฮะ
ท้องที่สอนอทองหล่อ ด้วย สาเหตุในตอนนั้นที่แพทย์ชนะสูตรนะฮะ
หัวใจล้มเหลวเฉียบพลันนะครับ แอมเนี่ยรู้จักกับคุณซายนะครับ
แล้วก็มีการยืมเงินกันนะครับมีการทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างด้วยกัน
สุดท้ายคุณซายที่มีสามีอยู่ต่างประเทศเนี่ยนะฮะเดินทางกลับมาแล้วแอมไปรับที่สนามบิน
ไปรับแล้วเนี่ยนะฮะวันเดียวฮะเสียชีวิตเลยนะครับ
ก่อนหน้านี้นะครับพบว่าทรัพย์สินต่างของคุณซายเนี่ยแอมเอาไปประมูลขายก็มีนะ
มาซื้อตึกที่นครปฐมด้วยนะฮะรู้จักกันตั้งแต่ปีเนี่ยฮะในช่วงปีห้าแปดเนี่ยไม่เท่าไหร่ก็เสียชีวิตเลยนะครับ
กรณีของพันธุ์ตำรวจโทวิทูล อดีตสามีของแอม
วันนี้มาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนเพิ่มเติมที่สโมสรตำรวจนะครับ
จากรายงานบอกว่าการให้การเป็นประโยชน์มากขึ้น แต่ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะฮะ ไม่ข
ไม่ยอมรับนะครับว่าร่วมก่อเหตุอะไรกับแอมนะครับ
โจ๊กบอกว่าถึงแม้ว่าอดีตสามีของแอมจะเลิกกันไปแล้ว
แต่พบว่ายังคงไปมาหาสู่ยังอยู่กินด้วยกัน
โดยให้เหตุผลว่าเป็นเรื่องของเหตุผลทางธุรกิจ
แต่เบื้องต้นเนี่ยยังไม่ได้เช็คเรื่องหนี้สินของตำรวจนายนี้นะฮะอดีตสามีของแอม
ขณะนี้ทราบข้อมูลเพิ่มเติมว่าหลังจากพันตำรวจโทวิทูล
ให้ปากคำที่สโมสรตำรวจเสร็จนะครับ

เพราะว่าคดีหลักของคุณก้อยเนี่ยอยู่ที่กองปราบราม
ค่ะ นี่คำถามที่หลาย ๆ คนเฝ้าถามมาตลอด
ตั้งแต่มีข่าวและมีฉายาชื่อแอมสายนายขึ้นมาเนี่ยว่า
สารอันตรายแบบนี้เนี่ยมันหาซื้อได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วคนจะเข้าไปซื้อเขาไปซื้อกันจากไหน
ทำไมมันซื้อมาได้ครอบครองได้จนกลายเป็นเหตุฆาตกรรมแบบนี้
วันนี้ตำรวจเขาขยายผลจากขวดสายนายจำได้ไหมคะ
ที่ไปเจอในถุงดำที่เด็กวัยรุ่นที่ถูกแอมจ้างให้เอาไปทิ้ง
เขาไม่กล้าทิ้งเพราะเขาเห็นข่าวแล้วเอาไปแจ้งตำรวจนะคะ
ตอนที่เกิดเหตุของแด้ สามีของแอมที่มุกที่ ใช่ ที่อุดร
แล้วแอมเอาหลักฐานต่างใส่ถุงดำให้วัยรุ่นเอาไปทิ้งให้หน่อย
แล้วสุดท้ายแล้วเขาเอาไปให้ตำรวจแทนแล้วในนั้นมีขวดสายนายอยู่
ตำรวจขยายผลจากซีรีส์เลขตัวเลขบนขวดนั้นนะคะ
มาที่โรงงานแห่งนี้ที่ย่านลาดกระบังนะคะ
ว่าขวดนั้นมันมาจากที่นี่ซื้อจากที่โรงงานนี้ค่ะ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะกองพิสูจน์หลักฐานเจ้าหน้าที่กรมโรงงานอุตสาหกรรม
เจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
ตำรวจกองบังคับการสืบสวนสอบสวนนครบาลสาม
คือเรียกว่าจับมือกันมาเลยนะ
เอาหมายค้นสารอาญามีนบุรีตรวจสอบบริษัทแห่งหนึ่งที่ลาดกระบังค่ะ
ก็เอาหมายแสดงก่อนว่ามีหมายมาค้นนะ
แล้วไล่ตรวจเลยมันเป็นอาคารทั้งหมดสามชั้นนะคะ
ชั้นล่างสุดเนี่ยลักษณะเหมือนโกดังเก็บสินค้า
ก็จะมีพวกเคมีพันชนิดต่างเพียบเลยค่ะอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ
เขาก็เก็บตรวจกันอย่างละเอียดเลย
ชั้นที่สองเนี่ยเป็นสำนักงาน
ก็จะเก็บพวกเอกสารการสั่งซื้อการจำหน่ายสินค้า
ส่วนชั้นที่สามเนี่ยนะคะเป็นห้องว่างไม่ได้มีการใช้งานค่ะ
ตำรวจเนี่ยเขาใช้เวลาในการตรวจสอบทุกชั้นอยู่สามชั่วโมงกว่า
เบื้องต้นที่ตรวจไปทั้งหมดนั้น ไม่เจอสายนายเลยนะคะ
ไม่มีเลยที่นี่เขาก็อ้าวไม่มีแล้วแล้วซื้อจากไหนล่ะ
สรุปไปตรวจแล้วก็ไม่เจอแต่เขาไปเจอเอกสารค่ะพี่อุ๋ย
เป็นเอกสารแสดงรายการสินค้าและการจำหน่ายสายนาย
มีข้อมูลว่าตั้งแต่กรกฎาคมปีที่แล้วอะค่ะ
บริษัทนี้มีการสั่งซื้อและจำหน่ายสายนายไปสามสิบสองขวดแล้วนะคะ
ก็คือจะไม่มีการสต๊อกสินค้า รอให้ลูกค้าเนี่ยสั่งมาก่อน
สมมุติมีลูกค้าสั่งมาห้าขวดเขาก็ค่อยไปสั่งจากต้นทาง
นำเข้ามาห้าขวดแล้วก็ขายให้ลูกค้าแบบนั้น
ย้ำว่าไม่เกิน๑๐๐๐กิโลกรัม
หนึ่งพันกิโลกรัมหรือหนึ่งตันนะคะ ไม่ต้องมีใบอนุญาตพี่อุ๋ย อืม เพราะฉะนั้นเนี่ย
ขวดนึงเนี่ยมันประมาณสองร้อยห้าสิบกรัมเองอะ
พี่อุ๋ยจะซื้อสักสิบขวดซื้อสักยี่สิบขวดซื้อสักร้อยขวดเนี่ย
ก็ไม่ต้องมีใบอนุญาตก็ได้ค่ะ มันสามารถนะคะ อะ อืม
ทีนี้เขาบอกว่าไปเจอกรดซันฟิลริกหรือว่ากรดกรรมฐานบรรจุขวดด้วยนะคะ
กรดซัลฟิวริกหรือว่ากรดกรรมฐานเนี่ยมันจะลักษณะเป็นของเหลวใส
ไม่มีสีไม่มีกลิ่นมีฤทธิกัดกร่อนอวัยวะสัมผัส
คือถ้าสูดดมก็มีตายเหมือนกันนะคะก็เป็นวัตถุอันตรายชนิดที่สาม
ตามพรบวัตถุอันตรายปีสามห้านะคะ ก็มีเคมีภัณฑ์ชนิดนี้อยู่ที่โรงงานนี้ด้วย
อยู่ที่บริษัทนี้ด้วยนะคะเขาบอกว่าการผลิตนำเข้าส่งออกหรือมีไว้ในครอบครองเนี่ย
อันนี้ต้องได้รับการอนุญาตจากกรมโรงงานอุตสาหกรรม ครับ
แต่ก็เห็นว่าก็มีขายออนไลน์ได้ทั่วไปนี่ ก็ก่อนจะมีข่าวแอมสายนายดังๆเนี่ย
ถ้าปืนยังซื้อในเฟซบุ๊กยังเสิร์ชกูเกิลเจอซื้อได้ราคาหลักร้อยเนี่ย
นับภาษาอะไรกับสารพวกนี้ล่ะถูกไหมคะ
สำหรับการตรวจค้นเรื่องนี้อย่างที่บอกนะคะว่ามันสืบเนื่องเชื่อมโยงมาจากวัตถุพยาน
ก็คือขวดสายนายที่เจอในถุงดำในเคสของแด้
เคสของแด้ที่เสียชีวิตที่อุดรธานี
คือเคสนั้นเนี่ยเราเปิดชื่อหลานได้ไหมเปิดชื่อวัยรุ่นคนนั้นได้ไหม
ชื่อตะวันเขาบอกตะวันเป็นหลานแด้
ตะวันคือคนที่ถูกแอมจ้างให้เอาถุงดำที่เธอยัดทุกอย่างใส่เอาไว้เนี่ย

แล้วก็บอกว่าเปลี่ยนใจแล้วห้าร้อยฝังไม่เอาแล้วเดี๋ยวให้หมื่นนึงเลย
เอาถุงดำมาคืนฉันดีกว่าและอย่าให้ตำรวจสาวมาถึงฉันได้นะ
ตำรวจเขาเห็นแต่ว่าตะวันเขาเห็นข่าว

ตะวันเนี่ยพอเอาถุงนี้มาให้ตำรวจปุ๊บเท่านั้นแหละ
ในนั้นจำได้ไหมคะว่าเจออะไรบ้างนี่ค่ะ
บัตรประชาชนใบขับขี่เนี่ยมีใบขับขี่ของแด้
มียามีใบแจ้งความกรณีที่แด้ตาย
แล้วก็ขวดนี้ที่เราวงเอาไว้นั่นนะคะ

ที่ตำรวจเจอเป็นหลักฐานชิ้นแรกเลย
แล้วก็มีการเอาไปตรวจสอบเรื่องของหมายเลขล็อตสินค้า

ทีนี้ต้นทางของโพแทสเซียมไซยานายขวดนี้ น้ำหนัก สองร้อยห้าสิบ กรัมเนี่ย
เลข serial number ตรงกับเลขล็อตนำเข้าจากประเทศสเปนโดยบริษัทหนึ่งนะคะ
ครับ จากนั้นห้างหุ้นส่วนจำกัดที่ตำรวจลงพื้นที่ตรวจค้นช่วงบ่ายวันนี้เนี่ย
เขาก็รับจากบริษัทนั้นมาขายปลีก แล้วก็จัดส่งทางออนไลน์
อย่างที่บอก นับเอาแค่เดือนเดียวนะพี่อุ๋ยกรกฎาปีที่แล้วจนถึงวันนี้เนี่ย
บริษัทนี้ขายสายนายบรรจุขวดสองร้อยห้าสิบกรัมแบบเมื่อกี้เนี่ยแบบที่แอมใช้น่ะ ครับ
ไปหกเอ่อไปสามสิบสองขวดแล้วค่ะสามสิบสองขวดปริมาณก็คือแปดกิโลกรัม
ไม่รู้ใครซื้อไปบ้างไม่รู้ว่าซื้อไปทำอะไรบ้าง โอ้น่ากลัวนะ
คืออย่างที่บอกว่าสายนายจริงแล้วเนี่ยมันก็มีใช้ในพวกอุตสาหกรรมอะ
ผสมเป็นยาฉีดพ่นฆ่าแมลงล้างบ่อกุ้งอะไรอย่างนี้คือมันก็มี
แต่เราก็ไม่รู้เลยไงว่าสามสิบสองขวดนี้
มันไปอยู่ในที่ที่ถูกที่ควรของมันหรือเปล่า เพราะมันเป็นเกล็ด
แค่เอาไปผสมน้ำมันละลายแล้วถ้าใครไปดื่มไปกินเข้าไปเนี่ย
ก็ตายอะค่ะ อาจารย์ออสบอกว่าปริมาณของการใช้เนี่ยนะ
ถ้าเอาไปใช้ในทางไม่ดีในการที่ทำร้ายคนเนี่ย แค่หนึ่งมิลลิกรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัม
ถ้าคุณโดนเข้าไปเนี่ยคุณหนักห้าสิบมิลลิกรัม
คุณหนักห้าสิบ กิโลกรัมเนี่ย เขาใส่ไปสักห้ามิลลิกรัมเนี่ย ห้าสิบกิโลกรัม
ห้าสิบมิลลิกรัมเนี่ยคุณก็ตายแล้ว
เขาบอกสิบนาทีอ่านั่นนะคะซึ่งตอนนี้กำลังตรวจสอบอยู่นะคะ
ว่าเส้นทางการจำหน่ายเนี่ยถูกขายไปให้ใครบ้างเพื่อจะได้ตรวจสอบ
เอาไปใช้วัตถุประสงค์ไหนใช้ตามวัตถุประสงค์ที่ถูกต้อง
ในทางที่ถูกที่ควรหรือเปล่าเพราะมีข้อมูลบอกว่าเมื่อเดือนที่แล้ว
มีดาราคนนึงมาซื้อไปขวดนึง โถเปิดมาแบบนี้เอาอีกแล้วนะเนี่ย

เขาบอกเขากำลังไล่ตรวจสอบอยู่ว่าสามสิบสองขวดนี้ไปอยู่ในมือใครบ้าง
ใช้ถูกวัตถุประสงค์ไหม ซึ่งการจำหน่ายสายนายของห้างหุ้นส่วนจำกัดแห่งนี้เนี่ย

ต้องขายให้เฉพาะอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องเท่านั้นเท่ากับว่า
ใครสั่งใครมีเงินจ่ายอะ ก็ซื้อได้ เขาบอกราคาก็แพงนะคะไม่ได้ถูกนะ
ขวดขวดนึงเนี่ยสองร้อยห้าสิบกรัมเนี่ยสามพันบาท คือถ้าดูอย่างเงี้ยถ้าเอาไปใช้ในในทางที่เขาจะใช้เพื่อ
เพื่อประโยชน์ใช้ทำงานจริงเนี่ย
อันนี้ดูแพงแต่ถ้าเทียบกับการที่คนซื้อไปเพื่อจะเอาไปฆ่าคนเนี่ย ใช่อืม
สามพันบาทนี่ชีวิตคนคนหนึ่งนี่ คุณสามารถใช้เงินสามพันบาทก็ฆ่าคนได้แล้วนะ เทียบไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยจริงจริงนะเอาตอนนี้ตำรวจจะตรวจสอบอีกอย่างหนึ่งด้วยว่า
แล้วขวดนี้ ใครเป็นคนสั่งซื้อ แอมสั่งซื้อเองไหมหรือสั่งซื้อผ่านใคร
เส้นทางของไอ้ขวดขวดนี้เนี่ยมันมายังไง แล้วสายนายที่เป็นหลักฐานสำคัญในคดีนี้เนี่ย
อย่างที่บอกมันเป็นสายนายบริสุทธิ์นะคะความเข้มข้นสูงบรรจุขวดสองร้อยห้าสิบกรัมใช่ไหมคะ
เอาแค่ขวดขวดหนึ่งสองร้อยห้าสิบกรัมเนี่ยถ้าแบ่งใส่แคปซูลขนาดสองร้อยห้าสิบมิลลิกรัม
ก็ได้พันแคปซูลแล้วอะพี่อุ๋ยโอ้โหแล้วจำได้ไหมคะ
ตอนที่ไปค้นบ้านของแอมที่นครปฐมเจออะไรแคปซูลแคปซูลเปล่าเพียบเลยใช่ไหม
คือคุณคุณรัชพรท่านผู้ชมดูตรงนี้นะ
อาจารย์ออสบอกว่าใช้เนี่ยปริมาณที่ที่ทำให้สามารถฆ่าคนได้เนี่ย
คือหนึ่งมิลลิกรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัม

แคปซูลหนึ่งใส่ได้เท่าไหร่

เท่ากับว่าคนที่น้ำหนักตัว

มันไม่มันน้อยมากที่จะมีคนน้ำหนักสองร้อยห้าสิบกิโลกรัมอะค่ะ

ใช่คือถ้าใส่อัดแน่นเต็มแคปซูลเต็มปริมาตรอะ

เป็นร้านฮาร์ดแวร์ที่อยู่ติดกับห้างหุ้นส่วนจำกัดห้างเนี้ย
เขาบอกว่าสถานที่ตรงนี้เนี่ยเขาเปิดมาประมาณสักสามสี่ปีแล้วล่ะ
เป็นโกดังเก็บสินค้าประเภทเคมีพันธุ์แล้วก็อุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ที่ใช้ในห้องปฏิบัติการ
ที่ผ่านมาผมก็เห็นว่ามีรถมารับส่งของเป็นประจำอะนะ

อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็เห็นตำรวจสอบสวนกลางมาตรวจค้นไปรอบนึงแล้วสักสองครั้งได้
จนวันนี้ก็มีตำรวจสืบสวนสอบสวนมาตรวจสอบสายนายที่เกี่ยวข้องในคดีของแอมอีก
นี่เขาให้ข้อมูลแบบนี้แต่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยนะ
เขาแค่เปิดร้านฮาร์ดแวร์อยู่ติดกันเฉย

เขาบอกว่าที่นี้คือจะเปิดโกดังก็ต่อเมื่อมีคนมาเอาของ
ถ้าไม่มีคนมาเอาของเขาก็จะปิดเอาไว้เพราะว่าด้วยฝุ่นด้วยอะไรเขากลัวของข้างในเขามันเสียหาย

ทีนี้อาจารย์ออสค่ะ รองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์อาจารย์ประจำภาควิชาเคมี คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ
ยืนยันกับไทยรัฐทีวีแล้วว่า ผลการตรวจตัวอย่างในตู้เย็นของครูออส

จำครูออสได้ใช่ไหมคะครูออสที่แกป่วยเป็นมะเร็งด้วย
แกก็เป็นหนึ่งในลูกแชร์วงแชร์มรณะของแอมด้วย

เธอคือผู้เสียชีวิตรายที่สิบเอ็ด
จำได้ไหมที่พ่อแม่บอกว่าตั้งแต่ลูกสาวเสียชีวิตไปไม่มีใครมายุ่งของในห้อง
และตู้เย็นตู้นี้ที่มีน้ำดื่มมียาสมุนไพรมีอะไรอยู่เลย
ของในตู้เย็นนี้ทั้งหมดพ่อแม่เอามาให้อาจารย์ออสช่วยตรวจสอบหาสารสายนายใช่ไหมคะ

ในตู้เย็นเนี่ยมันมีกล่องยาสองซองมีซองสำลีมีขวดน้ำดื่มสามขวด
น้ำกลั่นคอนโทรหนึ่งซองน้ำย่านางใบเตยหนึ่งขวด
อาจารย์ออสบอกว่า เจอสายนายในขวดน้ำดื่มค่ะ
เจอสายนายในขวดน้ำดื่มของครูออสนะคะ
แล้วก็จุดต่างในห้องพักอาจารย์ออสบอกว่าก็เจอไซยานายเช่นเดียวกัน
จำได้ไหมคันนี้ใช่ไหมที่พาคุณก้อยไปปล่อยปลา
ในนั้นมันมีซองชาอยู่ในรถ
ตรวจสอบแล้วในซองชานั้นมีสายนายปริมาณสูงค่ะ
ซึ่งซองชานี้ถูกผสมสายนายไว้แบบพร้อมใช้แล้ว
เคสของคุณครูคุณผุศดีนะ

ก็เจอทั้งที่พื้นนะฮะบริเวณที่เสียชีวิต อ่าที่มีอ้วกหรืออาเจียนอ่า
รั่วลงไปนะครับ อ่า แล้วก็ สารคัดหลั่งอะไรพวกนั้นก็เจอในปริมาณที่สูง
รวมถึง อ่าใน ตู้เย็นด้วยนะครับ เจอในปริมาณที่ต่างกันเจอด้วยครับ
ในขวดน้ำด้วย แต่ว่าปริมาณมากน้อยต่างกัน รถวีออสก็คือรถของครูแดมใช่ไหมฮะ
ค่ะ อ่าที่ตำรวจยึดมาแล้วก็เจอซองชาที่อยู่ในรถนะฮะ
อันนี้ก็ตรวจเจอปริมาณโพแทสเซียมไซยาไนด์สูงมากนะครับ มากกว่า สาม มิลลิกรัมต่อซองนะครับ
อันนี้ก็เป็น ผลการตรวจล่าสุดที่ส่งให้ทางตำรวจเป็นลักษณะ ชาที่ทำเองนะฮะ
ใส่ซองไว้ในถุง เท่ากับว่า อันนี้ละมั้งที่ทำให้บิ๊กโจ๊กออกมาแถลงว่า
มีพยานหลักฐานชัดเจนที่เชื่อว่าแอมก่อเหตุเองทุกคน
ก็เป็นการพยายามหาเกี่ยวกับวัตถุพยานแวดล้อม เพราะณขณะนี้เนี่ย ที่จะเชื่อมโยงนะคะ
สายนายใช่ค่ะให้กับเหยื่อกินหรือว่าดื่ม
ที่ผ่าทันชนะสูตรทันเก็บตัวอย่างทัน
หรือไม่มีผลชนสูตรเบื้องต้นที่บอกเอาไว้เนี่ย มันก็ต้องไปหาพยานแวดล้อมที่เป็นวัตถุพยาน
อย่างเช่นบ้านครูออสที่ทางครอบครัวบอกโอ้โหตู้เย็นครูออสเนี่ยไม่ได้แตะเลย

แม้ครูออสจะเสียชีวิตมานานแล้วไปตรวจสอบดูเอาพบสายนายในน้ำดื่ม

แต่ในมุมนึงเนี่ยผู้ต้องหาเขาปฏิเสธเขาก็อาจจะปฏิเสธได้ว่าโอ้โหตู้เย็นนั่งกี่เดือนแล้วอะ

เอาอะไรมาใส่ก็ไม่รู้ซองชาในรถเนี่ยเป็นของใครอะไรยังไงใช่หรือเปล่า
ตรงนี้เขาก็มีสิทธิ์จะสู้คดีซึ่งอาจารย์ออสบอกว่ามันก็ต้องไปหาพยานแวดล้อม
เพื่อจะดูว่าเฮ้ยพยานแวดล้อมทั้งหมดเนี่ย
มันมัดตัวคุณว่าคุณก่อเหตุ นะ มัน ชี้มาที่คุณแบบนั้นถูกไหม
เสื้อผ้าของคุณเนี่ยเขาถึงต้องพยายามตรวจตรวจทั้งหมดเลยว่า
ใช่ค่ะซึ่งอะถ้าพูดถึงแวดล้อมเอาที่เอาที่สิ่งที่แวดล้อมแอมที่เจอเนาะ
ก็คืออันหนึ่งเจอซองชาผสมสายนายอยู่ในรถที่แอมใช้

มีอะไรอีกล่ะเจอแคปซูลเปล่าที่บ้านแอม
แล้วก็กำลังตรวจพวกเสื้อผ้าทั้งหมดของแอมอยู่

อ้าวเรื่องนี้ผู้กำกับการสพบางแพรนะคะบอกว่า
หลังจากที่มีการไปตรวจสอบบ้านของพี่สาวแอมด้วยจำได้ไหม

ที่เคยไปที่เขาบอกว่าเปิดเป็นร้านหลายอย่างเลยค่ะ
แรกมีข่าวว่าเป็นเพศรัชกรแต่ไม่ใช่

ไปตรวจสอบพี่สาวของแอมสองคนเลยนะคะ
เซิร์ฟเวอร์บันทึกกล้องวงจรปิดมาหนึ่งตัว
แล้วก็เอายาสมุนไพรหลายชนิดในขวดโหล

แคปซูลบรรจุยาสมุนไพรจำนวนนึง
ส่งให้อาจารย์ออสตรวจสอบแล้วเหมือนกัน

แต่ผลยาสมุนไพรบางตัวออกแล้วนะคะ
มันมีสารโซเดียมไทโอซอลเฟต

เอาง่ายยาแก้พิษสายนายนั่นแหละค่ะ
ซึ่งมันสามารถใช้รักษาโรคผิวหนังได้ด้วย
สอบปากคำพี่สาวแอมทั้งสองคนแล้ว
เห็นบอกว่าให้การเป็นประโยชน์ต่อการสืบสวนนะคะ
แต่เบื้องต้นไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับแอม

เจ้าตัวก็คือพี่สาวของแอมให้การว่า
ส่วนไอ้โซเดียมไทโอซัลเฟตเนี่ย
อืม เขาบอกว่าเขาเอาไปล้างบ่อปลาอะไรเนี่ยแหละ
ซึ่งอาจารย์ออสวันนั้นที่มาคุยกับผมที่เปิดปาก
ภาคภูมิก็บอกว่ามันเอาไว้ใช้ล้างบ่อปลาได้

ถ้าออกมาแบบนี้ว่าสายนายมันหาซื้อได้ง่ายขนาดนี้นี่
แปลว่าเจ้าหน้าที่หรือผู้บังคับใช้กฎหมายเนี่ย
ต้องมีการตัดตอนเรื่องของการซื้อขายสายนายแล้วนะ

ไม่เกินหนึ่งพันกิโลกรัมหรือไม่เกินหนึ่งตัน

ก็ถ้าแอมสั่งได้พี่อุ๋ยจะสั่งได้ไหมล่ะ

คือก็นำเข้ามาเพราะว่าฉลากมาจากสเปนนะคะ
ไม่เกินหนึ่งพันกิโลกรัมนะคะ

คืออันนี้ต้องอย่างเร่งด่วนด้วยนะ
แต่ก็อย่างที่บอกทุกวันนี้ปืนมันยังหาซื้อทางออนไลน์กันได้เลย

พี่อุ๋ยหิวน้ำไหมคะอ่านข่าวนานเดี๋ยวยื่นน้ำให้
ไม่รู้หรอกฮะผมก็ถามอาจารย์ออสว่าเราจะรู้ตัวไหมฮะอาจารย์
ไม่มีทางเลย อาจารย์บอกรู้ฮะก็รู้ก็ตอนที่แบบอึกอักอึกอักแล้วอะ
เหมือนในในละครในหนังแบบนั้นเลยอะใช่

หลังจากที่มีข้อมูลต่างพรั่งพลูมามากมายเนี่ยนะฮะ
โดยเฉพาะเรื่องการไปทำหวยอะไรกันใช่ไหม

ฮะวันนี้คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเรา
ได้คุยกับเพื่อนสนิทของแด้คนหนึ่งนะเขาบอกกับทีมข่าวของเรานะครับ
รยาเขาเป็นผัวเมียกันจริงไม่ใช่เป็นหัวทิพย์เมียทิพย์
หรือว่าแด้เนี่ยเป็นลูกน้องเป็นผู้ร่วมขบวนการ
เป็นคนที่แอมเขาใช้งานแล้วก็ถูกฆ่าตัดตอน คือเพื่อนสนิท
ของแด้คนนี้สมมุติชื่อคุณเลิศก็แล้วกันนะ บอกว่า มันเริ่ม
ต้นหลังจากที่กบนะกบเนี่ยเสียชีวิตก่อนเมื่อยี่สิบห้ามกราคมหกห้า
ผ่านมาสี่เดือน รุ้งได้มารู้จักกับแด้ผ่านแอปหาคู่รุ้งคือ
เมียของกบนะครับพอกบตายก็มารู้จักกับแด้นะครับแล้วก็
ตกลงอยู่กินด้วยกันมีการผูกข้อไม้ข้อมือกันด้วยเมื่อ
พฤษภาคมหกห้าเขาบอกเขาจำได้ จากนั้น นี่เพื่อนของแด้บอก
เห็นไหมผูกข้อไม้ข้อมือกันระหว่าง แด้กับรุ้งนะครับ จากนั้น
แด้เนี่ยมาจับได้ว่ารุ้งมีผู้ชายอื่นก็เลยเลิกกันเมื่อ
พฤศจิกายนหกห้าอืมแต่ถ้าข้อมูลของรุ้งรุ้งบอกว่ารุ้งนี่แหละ
เป็นฝ่ายขอเลิก เพราะจับได้ว่าแด้เนี่ยมีผู้หญิงอื่น ค่ะ
เออเอาเข้าสิ เอา หนึ่งในนั้นคือแอม คือเลิศเพื่อนของแด้บอกกับทีม
ข่าวของเราว่ารุ้งเนี่ยหลังจากที่แด้ขอเลิกรุ้งยังพยายาม
มาหาแด้เพื่อมาขอคืนดีแต่แด้ไม่คืนดีด้วย ส่วนประเด็นที่
ว่าระหว่างที่กบยังไม่เสียชีวิตแล้วกบกับรุ้งเนี่ยเขาเป็น
สามีภรรยากันอยู่เนี่ยกบไปแอบเจอแอมรู้จักแอมคบหาอะไรกับ
แอมเนี่ยเลิศยืนยันว่ากบกับแอมเขาไม่รู้จักกันนะฮะ รุ้งนั่น
แหละไปโยงเองพอเกิดเรื่องขึ้นในปัจจุบัน แล้วก็ไม่มีใครยืน
ยันด้วยว่ากบเขาคบกับแอมอะไรยังไงเขาเขารู้แค่ว่าไม่เคย
รู้จักกันเพราะฉะนั้นไอ้ที่ว่าเคยคบกันอะไรกันเนี่ยเลิก
เขาบอกเขายืนยันว่าไม่เคยคบกัน นี่นะฮะ ทีนี้ที่รุ้งอ้างว่า
พอกบเสียชีวิตมีคนชื่อนุ้ยโทรมาหารุ้งขออภัยที่แด้เสียชีวิตแล้ว
มีคนชื่อนุ้ยเนี่ยโทรมาหารุ้งแล้วแจ้งข่าวเรื่องแด้เสียชีวิต
คุณเลิศเขาบอกว่าคนที่โทรไปแจ้งให้ลุงรู้เนี่ยมีตัวตน
จริงแล้วก็เป็นหนึ่งในอดีตเมียของแด้นั่นแหละ
เพราะคนนี้เขาเป็นเพื่อนของแด้ตกลงเนี่ยเขาเป็นผัวเมียกันจริงไหม
หรือแค่แอมใช้แด้ ทำงาน เป็นเครื่องมือเป็นในขบวนการแล้วโดน
แล้วถึงเวลาก็ต้องตัดตอน คุณเลิศเขายืนยันว่า แอมกับแด้ ที่รู้จักกันเนี่ย
รู้จักกันผ่านแอปหาคู่นะ ที่หลายคนสงสัยว่าผัวทิพย์หรือเปล่า
คบกันมาเพื่อทำธุรกิจสีเทาเพื่อเส้นทางการเงินต่างที่ทำอะไรด้วยกัน
ยืนยันว่าไม่ใช่ทั้งคู่เป็นผัวเมียกันจริง ทุกวันนี้ที่ว่าแอมท้องสี่เดือนเนี่ย
คุณเลิศเขาบอกกับเราเขาบอกเขายอมติดคุกแทนแอมเลยก็ได้
คุณเลิศพูดผ่านสื่อแบบนี้ไม่ดีนะ
เขาบอกเขาเป็นเพื่อนกับแด้เขายืนยันว่าเขารู้หมด
ตอนที่แด้คบกับแอมแบบไหนอะไรยังไง
ที่สำคัญคือระหว่างแอมกับแด้ตอนที่คบกันเนี่ย
ไม่ได้มีเรื่องของอดีตสามีของแอมที่เป็นตำรวจเนี่ย

ไม่ทิพย์ครับเนี่ยคบกันจริงไหมเนี่ยถ้าพี่
ของผมไปออกนะ คนน่ะจะหายสงสัยเลย ถ้าลูกแอมนะไม่ใช่ลูกไอ้แด้นะเอาผมติด
นได้เลย อืม ใช่คือเรารู้เลยว่าเขาคบกันจริง มันคบกันจริงไหม มันก็คงจะจริงแหละเพราะมันมันก็ มันก็กระหน่ำให้ผมเห็นวัน
สามสี่รอบอะพี่ว่าคบกันจริงไหมล่ะคบกันเล่นมั้ง แบบนั้นอะนะ
แล้วตอนนั้นอดีตผัวที่เป็นตำรวจเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรไหม

ไม่มีเลยใช่ไหม แล้วเจ๊รุ้งเคยรู้จักกับแด้ไหม ไม่มี รู้ เป็นเมียแต่งเป็นเมีย ผูกข้อมือเหมือนกันคือเพื่อนเราไม่เอามันอะมันไม่ใช่
ว่ามันมันไม่เอาเพื่อนเรา คือ ลุง ใช่เพราะลุงมันมันมันมันมีมันมีคนอื่น
อันนี้ตัวของคุณเล่ยเขายืนยันอย่างนี้นะแต่อีกมุมหนึ่งคุณรุ้งเนี่ย
เขาก็ยืนยันในฝั่งของเขานะท่านผู้ชมครับทีนี้เลิศเนี่ยเขาก็
อยู่ดีดีมีคนไปทวงเงินค่าหวยใช่ไหม ทวงจากแด้ อ่าทีนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวเลย ใช่ค่ะ
เต่าใช่ไหม ที่ว่าโอ้โหแอมบอกแนะนำกาวงกาวาวให้ทำหวยแหละแล้วก็ถูกโกงเงินอะไรกันเนี่ยนะครับ
เรื่องหวยทิพย์เนี่ยเลิศบอกว่าแอมตอนที่มาคบกับแด้ คบกับแด้ปุ๊บ ทำหวยเลย
โดยให้แด้ไปเปิดบัญชีธนาคาร แล้วใช้บัญชีของแด้ชื่อของแด้ในการหมุนเวียนเงินหวย
แด้เองก็รู้แต่แด้ยอมเพราะหนึ่งแด้รักแอม สอง เลิศเขายอมรับว่าเพื่อนเขาก็มีความโลภส่วนตัวอยากได้เงิน
เลิศยอมรับว่าแด้เพื่อนของเขามีเงินหมุนเวียนจริงในบัญชีเนี่ยหลักล้าน
แต่ไม่รู้ว่าเรื่องเงินเรื่องทองตรงนี้เนี่ยระหว่างแด้กับแอมเขาไปหักอะไรกันยังไง
เพราะเป็นเรื่องของคนสองคนเขาก็ไม่รู้ ที่สำคัญแด้นี่แหละเป็นคนไปถอนเงินจนเกลี้ยงบัญชี แล้วเอาเงินให้แอมทั้งหมด
แล้วแด้ก็เสียชีวิต ยืนยันตรงนี้คุณเลิศเขายืนยันบอกขอยืนยันกับเราเลยเป็นที่แรกเลยว่าแด้รู้เรื่อง ขบวนการหวยของแอมทุกอย่าง ซึ่งตัวคุณเลิศก็เคยเตือนแด้มาหลายครั้งแล้ว ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่มีใครอยู่หรอกครับ อืม
แต่ที่ว่าตำรวจเขายังไม่ตายเพราะเขามีผลประโยชน์แอบมันทำกับเขาไม่ได้
ตำรวจเขาคุ้มครองหัวกระโหลกมันอยู่
ถ้าพูดถึงคนที่เกี่ยวข้องกับแอมแล้วเสียชีวิตเนี่ยมีวงไหนแล้วนะคะ
มีวงแชร์ธุรกิจปล่อยเงินกู้จำนำทรัพย์จำนองรถ
แล้วก็มีหวยใช่ไหมล่าสุดที่ออกมา
นี่มีวงประกันมาแล้วนะคะ ประกันชีวิต ประกันชีวิตเหรอ
คือมีตัวแทนประกันคนหนึ่งเขาโพสต์ไว้หลังจากที่เขาติดตามข่าวคุณก้อย
แล้วก็ติดตามข่าวแอมไซยาไนเขาบอกเกือบไปแล้ว
เธอเคยคุยเกือบขายประกันให้แอม
นี่ยังไงฮะคุณกิ๊กนะคะเมื่อครั้งนึง
ครั้งหนึ่งฉันเคยคุยกับแอมว่าด้วยเรื่องประกัน
คุยกันดิวกันพักนึงแต่ปิดดิวไม่ได้
ตรงก็เลือกที่จะไม่ดีลต่อเพราะมันแปลก
คนมีวาทศิลป์ในการพูด เราส่งคุณบอมติดต่อคุณกิ๊กเลยค่ะ ขอถามรายละเอียดหน่อย ครับ
เธอบอกเธอรู้จักกับแอมผ่านเพื่อนเธอมาอีกทีนึง
ช่วงปลายปีหกห้าคาบเกี่ยวต้นปีหกหก
แอมบอกว่าอยากทำประกันชีวิตให้กับคนในครอบครัว
คือน้ากับอาที่เป็นตำรวจ แต่ไม่ได้ระบุชื่อนะคะว่ามีใครบ้าง
ทีนี้ระหว่างพูดคุยกันที่เธอบอกว่ามันผิดจัญญาบันมันแปลกเลยต้องถอยออกมาไม่ยอมดิวต่อใช่ไหม
เธอบอกว่าเขาใช้คำถามที่ลูกค้าประกันชีวิตทั่วไปไม่ได้ถามกัน
เราก็ถามว่าอย่างเช่นอะไรยกตัวอย่างให้ฟังได้ไหม
แอมถามแบบนี้ค่ะเออถ้าทำไปแล้วเสียชีวิตเนี่ยคุ้มครองทันทีเลยไหม
หรือถ้าอยู่ดีๆมีอาการวูบจะคุ้มครองหรือเปล่า ถ้าเสียชีวิตด้วยการหัวใจวายล่ะจะคุ้มครองไหม
คือเอ้า ฟังจากคำถามเนี่ยใช่อาการของเหยื่อเขาไหมคะ
อยู่ดีวูบแล้วตายนี่จะคุ้มครองไหม
ทำเสร็จปุ๊บคุ้มครองทันทีเลยไหม
คุ้มครองหลังเสียชีวิตกี่วันอย่างเงี้เหรอ เออ
คือปกติถ้าคนทำประกันชีวิตให้ตัวเองหรือญาติพี่น้องหรือคนที่เรารักเนี่ย

ไม่หรอกคือจะถามก็อย่างมากอ่าถามเรื่องการประกันความเสี่ยงหรือไม่ก็
ผลตอบแทนได้เท่าไหร่ยังไงคุ้มครองอะไร

ได้คืนไหมหรือมีจะเท่ากับจะได้อะไรคืนบ้าง
คืออันนี้ถามแต่ว่าตายแล้วได้อะไรบ้างตายแล้วคุ้มครองทันทีเลยไหม
ต้องทำกี่วันถึงจะตายได้คือลักษณะคำถามเป็นแบบนั้น
เพราะมันมีอีกคำถามนึงค่ะเขาบอกว่าถ้าทำประกันไปแล้ว
ประกันจะคุ้มครองในระยะเวลากี่วันทำไปแล้วสามวันคุ้มครองเลยไหม

ขอโทษนะคะถ้าที่ฉันทำประกันชีวิตอันนี้แล้วแล้วสามวันที่ฉันตายคุ้มครองเลยไหมคะ
นี่เหรอ ตัวแทนประกันก็เลยบอกมันดูแปลก
เขาเลยบอกไม่คุยต่อดีกว่ามันประหลาดมากลองฟังคุณกิ๊กเล่านะคะ
มันผิดแปลกวิถีการทำประกันอยู่แล้ว ซึ่งโดยปกติเนี่ยลูกค้าเนี่ยจะต้องแจ้งว่า
อยากพี่อยากทำประกันชีวิตนะแต่ก็เอาสุขภาพด้วย
แล้วบอกหน่อยว่าสมมุติวันหนึ่งพี่ป่วยขึ้นมาความคุ้มครองมันอยู่ตรงไหน
เราก็มีหน้าที่อธิบายในตัวความคุ้มครองอยู่แล้ว
เพราะว่าการทำประกันชีวิตหรือสุขภาพมันมีระยะเวลารอคอยซึ่งว่าหลายคนน่าจะเคยได้ยิน
อันนั้นก็เป็นในส่วนที่เราต้องชี้แจงกับเขา มันผิดแปลกจากวิถี การทำ ประกัน อยู่ แล้ว ซึ่งโดย ปกติเนี่ ยลูกค้า ต้อง แจ้งว่า อยากพี่อยากทำ ประกันชีวิต นะแต่ ก็เอา สุขภาพ ด้วย เออ แล้วบอกหน่อยว่าสมมุติวันนี้พี่ป่วย ขึ้นมา ความ คุ้มครองมันอยู่ตรง ไหนเราก็ มีหน้าที่ อธิบายในตัวความ อะไร อย่างเงี้ยค่ะมันคุณกิ๊กเลย บอก ว่าขอบคุณตัวเองที่ตัดสินใจเดินถอยออกมาแล้วไม่นัด เจอเพราะปกติประกันเวลาที่เขาจะตกลง ดีลกันเขาต้องนัดเจอกันใช่ไหมล่ะพี่อุ๋ย เขาบอกโอ้โห แล้ว ระหว่างการพูดคุยกันคุณกิ๊กบอกเลยนะว่า แอมเป็นคนคุยดีมีวาทศิลป์ในการพูดเป็นคนคุยสนุกไม่น่าเบื่อคุยเก่งอะคุณกิ๊กเลยอยากฝากบอก ไปถึงตัวแทนประกันใช่ครับ อืม
ชีวิตทุกท่านที่เคยติดต่อพูดคุยหรือขายประกันให้กับแอมช่วยเช็คข้อมูลลูกค้าหน่อยว่ายังมีชีวิตอยู่ไหม

และแอมเคยไปเรียกร้องผลประโยชน์อะไรกับครอบครัวของผู้เสียหายบ้างไหม
แล้วก็อยากจะย้ำไปถึงครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยว่า
เอกสารรับรองการเสียชีวิตและผู้รับผลประโยชน์ในเล่มกรมธรรม์ชีวิตเนี่ย
ไม่สามารถระบุว่าเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้กันได้

แอมจะปลอมเอกสารไปหลอกลวงครอบครัวผู้เสียชีวิต

เพราะไม่อยากให้ผลประโยชน์ของประกันเนี่ยกลายไปเป็นใบสั่งตายค่ะ
อาจจะไปแอบทำประกันชีวิตให้กับเหยื่อคนใดคนหนึ่งอย่างนี้เหรอ?
แล้วนี่เขามีน้ามีอาเป็นตำรวจอีกเหรอ
ถ้าก็ทำให้ใครแล้วคนนั้นอาจจะตายหรือเปล่าอย่างนี้

ทุกผู้ชมครับดูกรณีของคุณซายหน่อยนะฮะ
คุณซายเนี่ยถ้าไล่ดูตามเวลาการเสียชีวิต สำหรับบุคคลที่เกี่ยวข้องกับแอมณขณะนี้ ค่ะ
เสียชีวิตคนแรกเลยนะฮะ เจ็ด คุณซายคือคนแรก
กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับคุณทรายนางสาวมณฑาทิพย์ นะฮะ
ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีหมายจับแอมในคดีของคุณซายนะครับ

ตำรวจกำลังรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติมอยู่
ระบุสาเหตุการเสียชีวิตในตอนนั้น ว่าหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน
ที่สำคัญคือเราได้ข้อมูลมาว่าคุณซายนะฮะ
นี่คือคุณแม่นะฮะคุณแม่เมื่อวานก็เพิ่งมาให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับคดีของลูกสาวนะครับ
ข้อมูลหนึ่งก็คือคุณซายรู้จักกับแอมเพราะว่าแอมมาเช่าตึกของคุณซายที่นครปฐม

คุณซายเขาก็ มีทรัพย์สินมีเงินทองนั่นแหละ นะแล้วก็แต่งงานอยู่กินกับ
มีตึกที่นครปฐมแอมมาเช่าตึกคุณซายทำให้รู้จักกันจนค่อนข้างสนิทกัน
พอสมควรแล้วแอมมักจะมาขอยืมเงินคุณซายแล้วชวนคุณซายไปทำบุญเป็นประจำ
ส่วนตึกของคุณซายเนี่ยเราได้ข้อมูลว่าหลังจากคุณซายเสียชีวิต แอมเป็นคนขายตึกนะฮะ
นี่ไง ผู้เช่าจะไปขายตึกเขานะครับ
วันนี้เราได้คุยโทรศัพท์กับ คนที่ซื้อตึกของคุณซายไปจากแอม นะสมมุติว่าชื่อคุณเอก็แล้วกัน
คุณเอบอกว่าตอนแรกแอมมาเช่าอยู่ใกล้กับตึกของคุณซาย ตึกอยู่ที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
นี่ฮะ เป็นอาคารพาณิชย์สูงสี่ชั้น ส่วนคุณเอเนี่ยอยู่คูหาข้างๆเป็นเพื่อนบ้านกับคุณทราย ที่ผ่านมารู้ว่าคุณทรายอยู่
พูดคุยสารทุกข์สุขดิบกันทีนี้พอแอมเนี้ยเจอคุณทรายก็มาพูดคุยมาตีสนิทด้วย
มารู้อีกทีก็คือเขาสนิทสนมไว้ใจกันมากถึงขั้นที่คุณซายเนี่ยฝากกุญแจตึกให้แอมดูแล
จนกระทั่งเกิดเหตุคุณซายเสียชีวิต เมื่อเจ็ดกรกฎาคมปีห้าแปด
มาถึงปีห้าเก้าเนี่ย แอมมาถามคุณเอ
ว่าสนใจจะซื้อตึกไหมเพราะสามีชาวต่างชาติของคุณซาย
เขาอยากขายเอาเงินสดมาแบ่งให้กับญาติพี่น้องของคุณซาย ค่ะ
คุณเอก็ตกลงซื้อไว้ในราคาสามล้านห้าแสนบาทซื้อด้วยเงินสดเลยนะครับ
วันที่โอนมีทนายมาด้วย ทนายเป็นผู้ชายนะ
มากับพ่อของคุณซาย แล้วก็โอนกรรมสิทธิ์ตึกให้กับคุณเอ
ซึ่งตอนนั้นก็ยังถามแอมเรื่องค่านายหน้า แอมบอกค่านายหน้าขอแสนนึงนะ
แล้วก็จ่ายค่าทนายอีกแสนนึง หลังจากเรื่องราวเกี่ยวกับคดีของแอมสายนายเป็นข่าวขึ้นมา
คุณเอบอกรีบโทรไปถามทางครอบครัวของคุณซายเลย
ทำให้ทราบว่าญาติพี่น้องเนี่ยได้เงินแค่สามล้านสองนะฮะ
มันยังหายไปนะครับได้ไม่ครบนะครับ
โดยคุณเอบอกหลังจากโอนกรรมสิทธิ์ตึกมันมีช่วงเวลารอดำเนินการอยู่สามวัน
ในช่วงสามวันนี้เนี่ย แอมให้คนมาถอดทรัพย์สินในตึกออกไปหมด
พอไปถามแอมแอมบอกว่าครอบครัวคุณซายเนี่ยยกให้แอม
ไม่ว่าจะเป็นแอร์เป็นเฟอร์นิเจอร์ ขนาดซิงค์ล้างจานเนี่ยแอมยังถอดไปเลย

ค่ะ เขาบอกว่าเขาต้องการขายตึกเพื่อที่จะนำเงินเนี่ยไปแบ่งให้กับให้กับญาติของของของทางคุณพ่อ แม่อ่าของอ่าของของของคุณทรายครับเขาต้องการเงินสด เออคุณพ่อของคุณทราย
เขาขายในราคาเท่านี้และต้องการเงินสดภายในเจ็ดวัน

อย่างเงี้ยเหรอครับ ประมาณนั้นประมาณนั้นเขาเขาเขามาบอกนะตอนนั้นเขามาบอกว่าเขาเขาเขาเขาได้ค่านายหน้าแสนนึง ครับพี่ครับ

เขาก็มาเดินเรื่องขายตึกให้กับครอบครัวของคุณซาย

แต่คนที่เขาซื้อตึกต่อเนี่ยเขาบอกเขาซื้อสามล้านห้า

ตอนหลังเนี่ยหลังจากเป็นข่าวเนี่ยครอบครัวคุณซายบอกได้เงินแค่สามล้านสอง

ทีนี้เขาบอกพอมาหักลบดูแล้วเนี่ยเขาเคยถามแอมว่าได้ค่าในหน้าเท่าไหร่
แอมบอกได้หนึ่งแสน แล้วก็มีค่าทนายที่ต้องให้เขาที่มาเดินเรื่องให้อีกหนึ่งแสน

สามล้านห้าลบทรายหนึ่งแสนค่าทนายหนึ่งแสนก็คือลบไปสองแสน
ครอบครัวต้องเหลือสามล้านสาม แต่ถามครอบครัวบอกได้แค่สามล้านสอง อืม
มันหายไปอีกแสนมันหายไปแสนนึงตรงนี้ไม่รู้ไปอยู่ที่ใครยังไง
ที่สำคัญก็คือทรัพย์สินในตึกทั้งหมดของคุณซายเนี่ย แอมมาเอาไปหมดเลย
แล้วก็บอกว่าครอบครัวคุณซายเนี่ยเขายกให้แอมหมดแล้ว
นี่ค่ะ เอาไปดูความเคลื่อนไหวในพื้นที่จังหวัดนครปฐมกันหน่อยนะคะ
มีความเคลื่อนไหวในคดีของคุณนิดหรือว่าคุณนิตยาโฟร์แมนสาวเหยื่อรายที่สองนะคะ
เสียชีวิตยี่สิบสามสิงหาคมปีหกสาม
คือก่อนหน้านี้เนี่ยตำรวจชุดสืบสวนก็เชิญตัวสามีแล้วก็ผู้ร่วมงานคุณนิดไปสอบปากคำ
จนนำไปสู่การออกหมายจับแอมซึ่งก็เป็นคดีล่าสุดของจังหวัดนครปฐม
เป็นหมายจับหมายที่สิบในพื้นที่ของตำรวจภูทรภาคเจ็ดนะคะ
วันนี้สามีคุณนิดก็ให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มเติม
เขาบอกว่าเขาไม่เคยรู้จักกับแอมเลย
แต่ช่วงที่คุณนิดเสียชีวิตเนี่ยแอมมาทวงเงินกับเขาหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
ถ้าอยากได้คืนก็ต้องเอาหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทไปถ่ายออกมา
เดี๋ยวเขาจะพาไปเป็นธุระจัดการให้
ซึ่งเขาก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยพอรู้แบบนั้นปุ๊บ
เขาก็ถอนเงินออกมานะแสนห้า
แล้วก็ไปเอาถ่ายถอนเอารถออกมาจริง
ซึ่งรถคันนั้นเขาบอกทุกวันนี้เขายังใช้อยู่เลย
ทีนี้เขาตั้งข้อสังเกตเลยว่าอะ แล้วเงินที่ได้จากการจำนำรถ
ที่ได้ตอนนั้นที่คุณนิดเอาไปจำนำอยู่ไหนล่ะ
เพราะมีคนมาบอกกับเขาว่า เมียเขาก็คือคุณนิดเนี่ย
ได้รับเงินมาก่อนเสียชีวิตหนึ่งวัน
แต่ตำรวจไปตรวจค้นห้องพักคุณนิดในวันที่เสียชีวิต
ไม่เจอทรัพย์สินอะไรเลย เอาเอารถไปจำนำแล้วเงินที่ได้อยู่ไหนล่ะ อืม
พอมีกระแสข่าวของแอมออกมาปุ๊บเนี่ยเขาก็ได้ข้อมูลจากเพื่อนคุณนิดเพิ่มเติมมาว่า
ก่อนคุณนิดเสียชีวิตหนึ่งวันมีคนเห็นผู้หญิงลักษณะคล้ายแอม
ไปหาคุณนิดที่หอพักแล้วชวนกันออกไปข้างนอกในคืนนั้น
ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาบอกเป็นแค่คำบอกเล่า แล้วก็เป็นข้อสังเกต
ตรงที่ว่าคือมันผ่านมาสามปีแล้วเนี่ยวงจรปิดมันไม่ได้บันทึกภาพเอาไว้แล้ว
หอพักที่คุณนิดเคยอาศัยอยู่ก็ไม่สะดวกที่จะให้ข้อมูลเหมือนกัน
เขาบอกว่าก็ให้การกับตำรวจไปหมดแล้วแต่ถ้าจำได้ค่ะเราเคยได้ข้อมูลจาก
เจ้าของหอพักที่บอกว่ามีคนโทรมาบอกว่าเนี่ยติดต่อนิดไม่ได้ช่วยไปดูนิดที่ห้องให้หน่อย
โทรมาประมาณสองถึงสามรอบแต่ว่าเจ้าของหอพักตอนนั้นเนี่ยเขายังไม่ได้กลับเข้าไป
ก็เลยยังไม่สามารถที่จะเข้าไปเปิดดูได้จนกระทั่งเจ้าของหอพักต้องถามว่านี่คุณเป็นใคร
คุณรู้จักกับคุณนิดได้ยังไงเพราะนิดเพิ่งจะมาเช่าห้องที่นี่ได้ไม่นาน
เขาก็บอกว่าเขาเป็นคนรู้จัก และหลังจากนั้นพอเจ้าของหอพักกลับเข้าไปแล้วไปดูคุณนิดที่ห้อง
แล้วไม่มีคนตอบโทรศัพท์ไปได้ยินเสียงโทรศัพท์อยู่ในห้องแต่ไม่มีคนเปิด
เขาก็เลยไขกุญแจเข้าไปถึงเห็นว่าคุณนิดเสียชีวิตแล้ว อ่า
ทีนี้คุณผู้ชมจำผู้หญิงคนนี้ได้ไหมคะคุณว่าว อ่า

ที่เขาบอกนี่นี่คือคุณว่าวนี่คือจริงเธอชื่อฝนนะ
แต่ถูกแอมเอาไปแอบอ้างว่าเป็นว่าวเป็นเจ้ามือหวยตัวเป้ง

ถูกต้องเพื่อไปหลอกป้าเต่า ใช่ไหม
ป้าเต่านี่จะทำหวยอะไรหวยเนี่ยทำกับพี่ว่าวเลย
ป้าเต่าโดนไปแปดล้านเก้าแสนอะ
แล้วโอนเงินเข้าบัญชีเคซึ่งก็คือชื่อสุธิศักดิ์ชื่อของแด้นั่นแหละ

วันนี้ทีมข่าวเราไปพบกับคุณฝนนะคะ
เมื่อวานโทรคุยวีดีโอคอลคุยกัน
แล้วก็เลยได้ข้อมูลมาวันนี้ก็เลยลงไปหาคุณฝนเลยนะคะ
ที่อำเภอสว่างวีรวงอุบลราชธานี

ว่ารูปพี่เนี่ยถูกเอาไปหลอกลวงคนอื่น
ภาพนั้นพี่ถ่ายลงเฟซบุ๊ก

ส่วนพี่น่ะไม่รู้จักแอม

นิดสาวโฟร์แมนที่นครปฐมที่เสียชีวิตในห้องเช่าครับ

เห็นว่าไปเปิดวงแชร์เองจนกระทั่งหกสามรู้มาว่านิดเนี่ย
มีปัญหาการเงินสภาพการเงินนี่มีปัญหาหนักมากเลย
เคยโทรมาขอยืมเงินเธอเหมือนกันแต่เธอไม่ได้ให้ยืม
แต่เธอเนี่ยจะให้เงินเล็กน้อยให้เป็นค่าขนมลูกของนิด
เพราะว่าเห็นแก่หลานครั้งละสองร้อยบาทบ้างคือให้เปล่าเลยไม่ต้องคืน
ครั้งสุดท้ายที่โอนเงินให้นิดคือสิบเก้ากรกฎาคมปีหกสามนี่แหละ
และจากนั้นไม่นานก็รู้ว่านิดเสียชีวิต
ซึ่งข้อมูลที่ได้ยินมาก็คือนิดเสียชีวิตในห้องน้ำของหอพัก
มียาแคปซูลตกอยู่ใกล้ศพ
คุณฝนบอกเธอไปร่วมงานศพของนิดด้วยนะยังสงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะ
คือได้ดูตอนเปิดโลงอะพี่อุ๋ยคุณฝนบอกว่าเขาแปลกใจมากเพราะว่า
ทำไมศพของนิดอะหน้ามันคล้ำเหมือนองุ่นแดงแบบผิดธรรมชาติ
จนมาอ๋อ ก็เมื่อเห็นข่าวแอมสายนายนี่แหละ
น้องสาวส่งลิงก์มาให้ดูว่าพี่ฝนหน้าพี่ฝนเต็มโทรทัศน์เลยนะ
เขาบอกว่าพี่ชื่อตาเบา พี่ฝนไปทำอะไรเขาอะเขาแซว
กาเหว่านี้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ทำไมเป็นชื่อพี่
เป็นหน้าพี่เป็นหน้าพี่ไม่ใช่ชื่อไปพี่ไปเป็นเอเย่นลายใหญ่
ของหวยใต้ดิน ค่ะ อืมที่ที่อ่ารับจากแอมอะไรเงี้ยครับ
รู้จักกับนิตยาน่าจะประมาณปีห้าแปดห้าเก้าค่ะ
ก่อนที่เขาจะตายปีหกสามประมาณอาทิตย์หนึ่งอะ

บอกว่าเอาไปซื้อขนมให้หลานไม่ต้องคืนครับแค่นั้นหลังอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งต่อมาเขาก็เสียชีวิต
คุณฝนบอกว่าเธอแจ้งความแล้วนะคะกรณีถูกนำรูปไปแอบอ้างที่สภ.สว่างวีระวงศ์
ครับ ถามว่าเออทำไมถึงใส่ถ่ายรูปแล้วใส่ทองเยอะใช่ไหม
ก็เธอบอกแล้วทำแชร์ออมทองอะ
เธอก็ต้องถ่ายให้เห็นเพื่อการันตีความเชื่อมั่นกับสมาชิกกลุ่มที่มาเล่นแชร์ออมทองกับเธอ
ส่วนรูปที่ถูกเอาไปใช้ในไลน์กลุ่มหวยเนี่ยจะเชื่อมโยงกับแอมกับแด้อะไรยังไงไหม
เธอบอกว่าเธอไม่ยุ่งอันนี้ให้เป็นหน้าที่ตำรวจไปจัดการ
เพราะเธอแจ้งความในส่วนของเธอแล้วที่ถูกเอารูปไปแอบอ้างและถ้าใครเอารูปเธอไปใช้
ทำให้เธอเสียหายอีกเธอจะแจ้งความทุกกรณีค่ะ
คือมันก็มีคำถามขึ้นมามากมายเยอะแยะแล้วฮะหลังจากเกิดคดีของแอมสายนายนะครับ
โดยเฉพาะเรื่องของการตรวจพิสูจน์เวลาเสียชีวิตแบบผิดธรรมชาติ
คือถ้ามีการผ่าพิสูจน์หรือว่าการตรวจสอบกันแบบอย่างนี้ไม่ได้แล้ว
มันจะต้องเป็นอะไรที่มันถูกฆาตกรรมถูกวางยาหรือเปล่าแล้วรู้กันกันเร็วเนี่ย
มันอาจจะไม่เกิดคดีที่สอง สามสี่ ห้าหกมาถึงสิบสี่ สิบห้าอย่างนี้ก็ได้ ต่อเนื่อง ยาวนาน อื
หรือสุดท้ายแล้วนะวันนี้เนี่ย มันจะเอาผิดมันจะมีช่องโหวตตรงไหนที่ทำให้ผู้ต้องหา
ใช่ค่ะมันผ่านมาหลายปีแล้วอะค่ะ
คือเรื่องตรงนี้วันนี้ผมได้คุยกับแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ อดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ เดี๋ยวหลังจบไทยรัฐนิวโชว์ท่านชมจากเปิดปากกับภาคภูมินะคุณหญิงหมอพรทิพย์พูดเอาไว้แบบอย่างละเอียดเลย อ่าคุณหญิงหมอ เพราะคุณหมอบอกแล้วนะว่ามันมีช่องโหว่จริง ส่วนวิธีการของแอมไซยาไนด์นะครับท่านผู้ชมครับ
ถ้าเราจะสรุปเนี่ยนะฮะวิธีการต่างของแอมสายนายชื่อจริงคือนางสรารัตน์รังศิวุฒาพรอายุสามสิบหกปีนะครับ
เหยื่อของแอมสายนายนะครับส่วนใหญ่จะอยู่ในพื้นที่ห้าจังหวัดที่เสียชีวิตนะ
อุดรธานีนครปฐมราชบุรี กาญจนบุรี แล้วก็เพชรชบุรี
จะมีคุณซายแต่ว่ายังไม่ถูกแจ้งข้อหาอย่างเป็นทางการ อันนี้กรุงเทพ นะฮะ ค่ะ อ่า
มักจะเกี่ยวข้องกับแอมในเรื่องเงินเป็นส่วนใหญ่แบ่งได้ห้ากลุ่มนะฮะกลุ่มแรกก็คือวงแชร์ วงแชร์มรณะนะฮะ ค่ะ
กลุ่มที่สองนะคือให้เงินแอมไปปล่อยเงินกู้นะครับหรือว่าให้เนี่ยเห็นไหม
อันนี้วงแชร์นี่ผู้รอดชีวิตก็คือคุณแต้วมิ้งโชว์หวยเจอแล้ว
เห็นบอกว่าเป็นเป็นหลานใช่ไหมหลาน เออลูกสาวเจ๊น้อย เป็นลูกสาวเจ๊น้อย
เป็นลูกติดสามี เออแกคาดว่าเจ๊น้อยแกน่าจะเล่นสองมือใช่ไหม
ลงสองมือก็เลยเอาชื่อลูกสาวเนี่ยมาใช้นะครับ
กลุ่มที่สองคือเงินที่แอมให้ไปปล่อยเงินกู้นะฮะ อ่า แล้วก็มีกลุ่มที่สามนะครับ
เชื่อมโยงกับการเอารถไปจำนำกลุ่มที่สี่เป็นบุคคลที่ให้แอมเนี่ยยืมเงิน
กลุ่มที่ห้าเป็นบุคคลที่ให้แอมดำเนินการเรื่องทำประกันภัยแล้วก็เงินกู้สหกร
ลักษณะของแอมเนี่ยความจริงแล้วบุคคลใกล้ชิดหรือคนที่รู้จักแอมเนี่ยเขาจะบอกแอมเป็นคนร่าเริงนะ
ค่ะพูดจาดีคุยสนุกทำให้เกิดความสนิทสนมได้ง่าย
ทีนี้เวลาแอมไปติดต่อขอความช่วยเหลือจากใครเนี่ย ทุกคนก็เลยพร้อมช่วย
เพราะเขาไม่รู้นี่ว่าเคยมีเคสนั้นเคสนี้มีกรณีนั้นกรณีนี้กับคนอื่นนะฮะก็พอให้ยืม
ให้ยืมเงินนะฮะให้ร่วมวงแชร์แล้วก็ไม่ได้เงินแชร์อะไรต่างถึงเวลาครบกำหนดคืน
ยังไงก็ไม่คืนผ่อนไปเรื่อยผ่อนผันไปเรื่อยนะฮะผัดผ่อนไปเรื่อยจนนำไปสู่การลงมือฆ่าล้างหนี้
ลักษณะของเหยื่อที่เชื่อมโยงกับแอมสายนายนะครับจะมีลักษณะคล้ายกันทุกราย
เสียชีวิตฉับพลัน สภาพศพชักเกร็งน้ำลายฟูมปากมีรอยเขียวคล้ำที่ใบหน้าเล็บมือเล็บเท้ามีสีดำ
แล้วหลังจากการเสียชีวิตนะฮะ มันล้วนปรากฏหลักฐานว่าผู้ที่เสียชีวิต จะเจอแอมเป็นคนสุดท้ายทั้งนั้น
อย่างเช่นแอมเป็นคนโทรแจ้งญาติ มีเงินของคนตายถูกโอนเข้าบัญชีแอม มีทรัพย์สินของคนตาย ที่แอมเอาไป
แอมตั้งตัวเป็นผู้จัดแจงจัดการเรื่องทรัพย์สินของเขา แอมชวนไปกินข้าวไปทำบุญ ได้กินยาแคปซูลได้ดื่มน้ำสมุนไพรได้กินอาหารที่แอมเอาไปให้
รูปแบบวิธีการนะฮะที่แอมใช้เนี่ยในการวางยาจะแตกต่างกันไปบางคนก็ได้กินแต่แคปซูลบางคนได้กินน้ำสมุนไพรดื่มกาแฟบางคนได้กินอาหาร เรียกกันว่าเป็นเมนูสั่งตายก็ได้ซึ่งมี หลายอย่างนะฮะอืม
อย่างของคุณก้อยล่าสุดเนี่ย ไปเจอซองชาใช่ไหม ใช่ค่ะในรถที่แอมขับพาคุณก้อยไปปล่อยปลา
จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่เนี่ยที่เขาทานแล้วก็เสียชีวิตนะ ก่อนจะเสียชีวิตโดยฉับพลันเนี่ยคุณฟ้ากับสารวัตรปู กินข้าวมันไก่ ค่ะ
อันนี้ตรวจสอบได้เพราะว่าสารวัตรปูเนี่ยอาเจียนก่อนจะเสียชีวิตด้วย และอาเจียนออกมาเป็นข้าวมันไก่ ใช่ ไปเจอแอม แล้วได้กิน ที่ได้กินสลัด เป็นเจ๊น้อยผัก สลัดอ่านี่
นี่เมนู อะดูนะฮะท่านผู้ชมครับเมนูสลัดนะครับเจ๊น้อยผักนะฮะเจ๊น้อยผักนี่ คือผมก็ได้คุยกับสามี

โดยเฉพาะลูกจ้างที่อยู่ที่แผงผัก วันนั้นสามีอยู่ที่อื่นเจ๊ลูกจ้างบอกเนี่ย ปกติแอมมาหาเจ๊น้อยผักมาหาที่แผง วันนั้นบอกอาช่วยเอากล่องโฟมมาหน่อยเดี๋ยวจะซื้อของซื้อของเอามาให้ข้างนอกแล้วกันแล้วเจ๊น้อยผักเนี่ยเดินกลับมาพร้อมกับสลัด กินเข้าไปเนี่ยเจ๊น้อยโอ้โที่เป็นคนประคองแกไว้ตอนแกเป็นลมอะใช่ บอกว่าแอมซื้อสลัดมาให้ หเรียบร้อยเลย ฮะ ท่านผู้ชมครับเมนูส้มตำนี่คือกบเขียงหมูนะฮะที่กินเข้าไป นะ กาแฟเครื่องดื่มนะครับจะมีคุณบีสุรัตน์ น็ อกเลย
กับคุณจุ๋มกันทรัสน้ำสมุนไพรก็มีครูออสมียาแคปซูลที่แอมเนี่ยเขาจัดให้กินเพื่อจะช่วยมาเดี๋ยวจะเอายากลับสู้ไปกินเพื่อให้บำรุงแบบนั้นลึกกินแก้โรคนี้นี่ไงคุณนิดเนี่ยยาบำรุงค่ะนะคุณหนิมอ่ะภรรยาของตำรวจต่อหมอ
พนักงานปั๊มที่เกิดเหตุที่แด้ไปชักอะไรตรงแถวนั้น
บอกพอเห็นแด้เนี่ยไปอาจงอาเจียนเลยอยู่เข้าไป
ดูเนี่ยแอมวิ่งมาบอกอันนี้ผัวหนูใช่
ยาลิสีดวงเธอไปอะ แล้วก็มีแคปซูลรักษาโควิด

แต่คุณปลารอด อ้าวนี่แหละฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวตำรวจกำลังขยายผลอยู่นะฮะ
ความคืบหน้าเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันอีกทีก็แล้วกัน